ที่เราอ่านข่าวกันทุกวันเนี่ยข่าวหนึ่งที่มาบ่อยมากก็คือ
แก๊งคอร์เซนเตอร์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า
คนที่ไปทำงานแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยเขาดูข่าวบ้างหรือเปล่า
ค่ะ เขารู้หรือเปล่าว่าทุกวันนี้คนไทยนะ
รู้แก้วกันเยอะแล้ว มีวิธีตอบโต้กันมากมายเลย ครับ
มีคนหนึ่งเป็นนุ่มเมืองคอนนะถึงกับเปิดเพลงให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ฟังครับ
สามกดศูนย์ เอาอย่างไม่ถ่ายตรงนี้นี่
สวัสดีครับ
โอ้โหแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นึกว่าโทรผิด โทรมาได้ยินเสียงเพลงธรณีกันแสงเลยฮะ
นึกว่าโทรไปในงานศพ เออเนี่ยคุณวีรยุทธ์แทร่ตึงนะครับ
หนุ่มอำเภอนาบอนเขาเปิดเพลงแบบนี้ให้ฮะให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ฟังเลย
แล้วคุณวีรยุทธ์บอกว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยมาใช้มุกเดิมอะ
ส่งพัสดุไม่สำเร็จเพราะว่าผิดกฎหมาย
เสียงปลายสายน่าจะเป็นคนไทยด้วย คุณวีรยุทธ์ก็เลยแก้เกม
เปิดเพลงงานศพให้ฟังเอาซะเลย ถามว่ามิจฉาชีพเอายังไงต่อ ค่ะ
งงครับงงไปไม่ถูกวางสายไปเลยอะเออแนวงานศพนี่ก็ได้ผลเหมือนกันนะ
จากงานศพครับ มาดูงานแบบเมตตาธรรมค้ำจุนโลกฮะ ไหนอะไร
แนวสงสารครับหนุ่มคนนี้แก้เกมแก๊งคอร์เซนเตอร์
ด้วยการว่าทำเหมือนเราเห็นใจเขาอะรู้นะว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ก็ถูกหลอกมาอีกทีเหมือนกัน
ถูกหลอกให้มาทำงานถูกหัวหน้าบังคับ เขาทำยังไงเขาพูดอะไรฟังครับ คุณลูกค้าไม่ได้มาจัดส่งหรือว่าสั่งซื้ออะไรใช่ไหมคะ อ๋อ งั้นทางดิฉันต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไม่มีครับ อยากกลับมาบ้านที่ประเทศไทยไหมครับ คิดถึงครอบครัวไหมครับอยากค่ะ อยากค่ะ คิดถึงครอบครัวไหมครับ แต่ก็กลับมาไม่
ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สู้ๆนะครับ หนูก็ช่วยอะไรไม่ได้อะพี่
หนูก็อยากช่วยทุกคนกลับมาประเทศไทยนะแต่หนูก็ช่วยไม่ได้
อย่าอย่าอย่าพูดเดี๋ยวพี่ร้องไห้ค่ะ อันนี้หนูก็พูดมาจากใจนะคุณพี่
ค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ คุณพี่ดูแลตัวเองนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีครับ
เฮ้ยดราม่าเลยหักมุมขนลุกเลยว่ะงานเศร้าเลยแบบนี้ สงสารนางจริงนะ
คนที่โดนหลอกไปทำงานอะไรแบบนี้ คือพยายามจะถามมาว่าคิดถึงบ้านไหม
ปลายสายที่เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์บอกเลยคิดถึงมาก อยากกลับเหมือนกัน อยากกลับเหมือนกัน ค่ะ
นี่เขาก็ถามอีกแต่กลับมาไม่ได้ใช่ไหม ก็ยอมรับด้วยนะใช่ค่ะยังกลับไม่ได้
ต้องทำยอดก่อน เขาก็บอกเนี่ยสู้ๆนะครับ จริง ๆ อยากจะช่วยทุกคนนะให้กลับมาไทย เออ
แต่ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ ปลายสายบอกอย่าถาม อย่าพูดมากเดี๋ยวร้องไห้
พูดกว่านี้เดี๋ยวเขาร้องไห้ครับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ยอมรับเองเลยนะฮะ นี่แหละคือชาวเน็ตที่มาดูคลิปนี้
เขาก็แสดงความคิดเห็นคือมุมหนึ่งเข้าใจนะว่ามีคนไทยหลายคนโดนหลอกไป
โดนหลอกตอนแรกบอกว่าจะไปทำงานด้านออนไลน์สุดท้ายให้มันเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกคนไทยด้วยกัน
ซะอย่างนั้นพอไม่อยากทำงานจะกลับไทยกลับไม่ได้อีก
โดนเจ้าของเจ้าของงานหรือว่าหัวหน้าเนี่ยบังคับให้ทำให้ได้ยอดตามเป้า
ไม่อย่างนั้นไม่ปล่อยตัวด้วยบางคนโดนซ้อมก็มีนี่แหละครับ
แล้วคนที่รับสายแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ถึงขนาดเห็นใจเลย ใช้มุกนี้ไปนะ ฮะ
โอ้โหเป็นอีกวิธีรับมือแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะครับ